สังคมเราอยู่ยากขึ้นทุกวันหรือเปล่า

เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาอุ้มเด็ก
เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเข้าไป

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
กวนอยู่ นั่นจับมีดจับมีดนั่นจับมีดเออเอาแอบไปข้างหนึ่ง เออ เอามีดชี้ด้วยเลยแจ้งความเลยอย่างนี้ เออ ไอ้ตอนคนนั้นคนนั้นเออ คนที่ซื้อของเมื่อกี้ไง เดินเข้ามาแทรก เออเดินเข้าเอาได้อย่างเงี้ย ใครได้ใคร ใครอะ มาแทรก ตบแล้วใช่ไหม เออเนี่ย ตบแล้วเหรอ แล้วตอนเมื่อกี้ตบใช่ไหม ตบแล้ว มันเดินออก
คือในคลิปเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ว่ามีผู้ชายไม่สวมเสื้ออุ้มเด็ก
ในร้านสะดวกซื้อ อันนั้นคือผู้ถูกกระทำ
ถูกกระทำค่ะแล้วก็มีผู้ชายเสื้อส้ม

เสื้อส้มท่อนล่างข้างบนเป็นสีเทาเนี่ยนะคะ

แล้วก็ตบศีรษะไปอีกสามครั้ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่งามวงวาน
ที่กรุงเทพมหานครนี่เองเนี่ยนะคะ

แบบนี้ว่าเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแต่จู่เข้ามาทำแบบนี้
คนโดนเขาก็งงว่าเขาไปทำอะไรผิด

เด็กที่ผู้ชายไม่ใส่เสื้ออุ้มมาเนี่ย

นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เรานำมาเตือนภัย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ
ตีสี่ของคืนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ที่ผ่านมาเพื่อนของเขา

คนที่ไม่สวมเสื้อมาสักครู่

เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
หน้าปากซอยงามวงวาน หกสิบสี่
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีชาย

เดินเข้ามาครับซึ่งตอนแรกเขานั่งอยู่หน้าร้าน
เดินตามเข้าไปแล้วต่างคนต่างซื้อของ

อยากออกกำลังกายไหมอยากวิ่งไหม

การใช้มีดจี้ไหมคะนั่นสิฮะอันนี้คือเขาถามนะฮะ
ซึ่งคนที่ถอดเสื้อ

เหมือนจะทำร้ายแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายนะครับ

เพราะว่าตัวเองนั้นอุ้มเด็กมาด้วยคุณผู้ชม

ไปสามทีแต่ว่าสุดท้าย
เขาไม่ได้ตอบโต้เพราะว่ากลัวเด็กที่อุ้มมาเนี่ย

นะฮะ ค่ะเนื่องจากว่าน้องที่ถูกอุ้มมาเนี่ยนะคะ
เป็นลูกของเพื่อนบ้านที่รู้จักกันนะคะ

ก่อนที่จะกลับมาที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้ง

คนดังกล่าวที่สวมเสื้อสีส้มแล้ว

ชายคนดังกล่าวนั้นมีลักษณะคล้าย
คนเมาสุราอีกทั้งก็
ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย

เหตุที่เกิดขึ้นคือเพื่อนไม่สวมเสื้อ

แล้วก็อากาศก็ร้อนก็เลยไม่ได้สวมเสื้อ

และพวกเขาเองก็มีความคุ้นเคยกับร้านสะดวกซื้อแห่งนี้

แล้วก็ใช้บริการกันเป็นประจำแล้วค่ะ

แต่เพื่อนของเขาก็คือคนที่ไม่สวมเสื้อเนี่ย
จดจำใบหน้าของชายคนดังกล่าวได้อย่าง
เอาผิดได้นะแต่กับคำถามแปลกเหมือนกันนะฮะที่แค่ถามว่าอยากออกกำลังกายไหมอยากวิ่งไหมพอไม่ตอบแล้วโดนทำร้ายแบบนี้

เขามีความผิดปกติอย่างไรหรือเปล่า